คำแถลงนโยบายของรัฐบาลต่อรัฐสภา
ตามขั้นตอนแล้วคือต้องต้องแถลงให้เสร็จก่อนเรียบร้อย

คือ ไม่มีจะเป็นการแถลงโดยไม่ลงมติ เขามีลงมติอะไรไหมฮะ
คือรัฐบาลจะทำงานได้ต้องมีองค์ประกอบสามอย่าง
มีคณะรัฐมนตรีสองก็คือเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณและสาม

คราวนี้กลไกของการแถลงนโยบายต่อสภา
มันคือหลักในเรื่องของความรับผิดชอบต่อสภา
และหลักในเรื่องของความไว้วางใจที่สภาจะมีต่อฝ่ายบริหาร

เพราะฉะนั้นถ้าไม่แถลงนโยบายนี้ปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้นะความเป็นรัฐมนตรีเนี่ยไม่สมบูรณ์นะครับดังนั้นเนี่ยในการแถลงนโยบายก็จะต้องมีการแถลงแต่ว่าไม่มีการลงมติเพราะถือว่ากระบวนการในการที่จะต้องให้รัฐบาลทำงานเนี่ยก็ต้องเดินหน้าต่อไปแล้วเรื่องนี้ครับ
มันมีประวัติศาสตร์ความเป็นมาเป็นไปนะครับ
เพราะในอดีตเคยมีรำนูลฉบับหนึ่งที่เขียนเอาไว้ว่า

แล้วปรากฏว่าท้ายที่สุดพอเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยโดนลงมติคว่ำ
ใช่ครับไม่สามารถที่จะเดินหน้า ต่อได้ ก็ทำงานไม่ได้
ก็ทำงานไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยในรัฐมนูลฉบับหลังๆ
เขียนไว้อย่างชัดเจนว่าไม่มีการลงมติ

เนี่ยเขาต้องคอยตรวจสอบแล้วว่าเราทำหรือไม่ทำ

ทำได้มากทำได้น้อยผิดแผกเอาไปจาก

แล้วหลังจากนี้ก็จะมีกระบวนการในการตรวจสอบ
เช่นเรื่องของการตั้งกระทู้ถามระบบกรรมาธิการ

แล้วในปัจจุบันมันยังมีกลไกอื่นด้วยนะครับ
เช่นกรรมการยุทธศาสตร์ชาติ
ที่เข้ามากำกับด้วยว่าทำตามยุทธศาสตร์ชาติไหม
นโยบายมีตอบโจทย์ในเรื่องยุทธศาสตร์ชาติหรือเปล่า

เพราะว่าถ้าไม่ทำตามนี้เนี่ยสามารถที่จะยื่นถอดถอนรัฐบาลได้นะครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นกลไกที่เสริมเข้ามาจากเดิมด้วย
ซึ่งเราจะดูอะไรจากแถลงนโยบายได้ไหม
แน่นอนว่ารัฐบาลเนี่ยประกอบด้วย สิบเอ็ด พรรคการเมือง ใช่ครับ

เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นเป็นนโยบาย
ที่รัฐบาลจะเข้าไปทำในช่วงสี่ปีจากนี้ไปเนี่ย
มันจะต้องคือสิ่งที่คุณหาเสียงเอาไว้
อันนั้นด้วยส่วนหนึ่งแต่ว่าสามารถที่จะมีนโยบายอื่นที่ไม่ได้อยู่ในช่วงหาเสียงก็ได้

ไม่ได้บังคับแต่ว่าส่วนผสมของการเป็นรัฐบาลผสมเนี่ยก็ต้องบอกว่า
นโยบายมันก็ต้องเอามาเกลี่ยนะรวมกันในพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหมดนะครับ
แต่ว่าอาจจะมีนโยบายส่วนหนึ่งเนี่ยที่เป็นของพรรคแกนหลัก
โยบายในเรื่องการส่งเสริมอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเร่งรัดฟื้นฟูปากท้อง
ประชาชนหรือแม้ทั้งการแก้ไขรัฐธรรมนูล
คือครั้งนี้ต้องบอกว่าภารกิจของรัฐบาลผมด้วยมีอยู่สามอย่าง

ยังไง สร้างคือสร้างความชอบธรรม
สร้างความชอบทำเพราะว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ย
ถ้าพูดง่ายก็คือว่านายกไม่ตรงปกอะนะครับ
ไม่ได้สะท้อนถึงผลที่ประชาชนเลือกตั้งมา
ดังนั้นตรงนี้ก็ต้องสร้างความชอบทำก่อนจากผลงานที่จะทำให้ประชาชนได้เห็นต่าง
อันที่สองก็คือเรียกเรียกอะไรเรียกความเชื่อมั่น
เรียกความเชื่อถือจากการที่เพื่อไทยไปข้ามคั่ว
นะแล้วก็มีข้อวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆมากมายเลย
ตอนข้ามคั่วก็ต้องเรียกความเชื่อถือให้กลับมา
อันที่สามคือชนชนกับใคร

นี่คือสิ่งที่เพื่อไทยจะเอานโยบายประชานิยมมาชนกับก้าวไกล

เพราะฉะนั้นภารกิจสามอย่างสร้างเรียกแล้วก็ชน นี่คือภารกิจของนโยบายรัฐบาลชุดนี้ ครับ อ่าขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวัน
นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวี